คุณผู้ชมคะข่าวเช้าหัวเขียวของเรานำเสนอข่าวทุกรูปแบบจริงๆ และในช่วงนี้ดูเรื่องความเชื่อสักนิดนึง นะคะ ค่ะ อ่า
พอได้เรียกรอยยิ้มกันสักนิดหน่อยได้เรียกกำลังใจกันสักนิดหน่อยนะคะมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยให้คุณผู้ชมได้เกรงตัว
เพื่อที่จะไปเก่งว่าเราอะไรมันจะดีกับตัวเรา พอเป็นกระแสนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ พอเป็นกระแสได้
เอาพาคุณผู้ชมไปดูของแปลกต้นไม้แปลกคือถ้าที่ฉันจะร้องเองมันก็ไม่ใช่ตำแหน่งของดิฉัน
เหรอ สงสารน่ะนี่อะไรอะ เอออยากจะให้ร้องให้หน่อย มะพร้าวน้ำหอม
โอ้ยมะพร้าวน้ำหอม โอ้ยน้ำมันบักพร้าวน้ำหอม ใช่ใช่ อ๋ออ๋อต้องร้องอย่างนี้ใช่ไหม
นี่มันพร้าวน้ำหอมจริงเหรอ ทำไมมันคล้าย พญานาคอะ จริงแล้วมันแตก ยอดออกมาเป็นใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ค่ะมันแตกยอดออกมาเป็นแบบนี้เป็นพญานาคหลายตนแบบนี้เนี่ยนะคะ
บ้านหลังนี้ที่มะพร้าวน้ำหอมอยู่เนี่ยคือบ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
เป็นบ้านของคุณโกมุลเสนาขันอายุหกสิบห้าปีตำบลยางสูง
อำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรเขาบอกว่าเนี่ย
หลานสาวถูกลอตเตอรี่หลายใบก็เลยเอ๊ะมันมันเกิดจากต้นต้นนี้หรือเปล่า
ก็เลยเอาไปลงเฟซบุ๊คเท่านั้นแหละค่ะคนที่เขาเห็นจากเฟซบุ๊ก แห่กันมาเลย
มาเอาบายสีพวงมาลัยผลไม้เครื่องดื่มมาขอโชคขอลาภและในช่วงที่มีคนขอโชคขอลาภอยู่นะคะเนี่ยเนี่ยคนเขาก็มาขอโชคขอลาภเอา
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นชาวบ้านรายหนึ่งออกอาการนอนคว่ำหน้าแล้วก็เลื้อยไปเลื้อยมา
นี่มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเนี่ยเลื้อยไปเลื้อยมาเหมือนงูเลื้อยไปไหนไปไหนคุณผู้ชมดูนะคะ
เลื้อยไปแล้วค่ะแล้วก็มาดูดน้ำที่เขาเอามาบูชา อยู่ใต้ต้นไม้ เฮ้ยจริงเหรอ?
จริงเขาทำแบบนี้จริงนี่เป็นภาพจริง ไม่ใช่กราฟิกเหมือนที่เราชอบทำ
อันนี้มันเป็นภาพจริงนะบอกว่าเป็นพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมามาให้โชค
ขอให้คนในพื้นที่ไปทำบุญวัดไหนก็ได้ในพื้นที่หลังจากนั้นยกไม้ยกมือค่ะ
สองข้างเลยยกไม้ยกมือห้านิ้วบ้างสามนิ้วบ้างชาวบ้านฮือฮามากเลย
ชอบตรงนี้มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเห็นนะนะเดี๋ยวจะยกไม้ยกมือนะ
แล้วสรุปสุดท้ายชาวบ้านเขาก็นั่นแหละค่ะตามธรรมเนียมเอาแป้ง
ไปถูต้นมะพร้าวบ้างอะไรบ้างและเลขที่เขาเห็นเขาบอกว่ามันก็คล้าย
เหมือนที่พี่คนนี้เขายกไม้ยกมือด้วย ให้คุณผู้ชมดูนิดนึง อันนี้นะ ค่ะ โอ้เป็นลมลมพับไปแล้ว
ของนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะไปข่าวนี้ค่ะถามคุณผู้ชมก่อน
เดินมาหลังคามุงกระเบื้องใช่ไหม

ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้อะไรเอ่ยมีหกขาเดินมาชาวบ้านพากันไปขอเลข

นี่ค่ะลูกวัวมีหกขาเคยเห็นไหมล่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามันเป็นตายแล้วนะมันตายมันเป็นกลายเป็นซากลูกวัวแล้ว
คือคุณเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยปกติแล้วมันจะ มีสอง ข้างหลังสอง แต่เปล่า เลยค่ะเออไผ บ่ไป ก็เบิ่งเอา บาดนี้
ข้างหน้ามีสองข้างหน้ามีสี่ข้างหลังมีหก
เนี่ย ชาวบ้านพากันไปขอโชคขอลาบนะคะ
เอาดอกไม้ทูบเทียนจัดขันห้าไปด้วยไปกราบไหว้ลูกวัวประหลาดตัวนี้แหละค่ะ
เพราะต่างเชื่อกันว่าลูกวัวจะมาให้โชคให้ลาบ
โดยนำตัวเลขที่เจอทั้งหมดไปตีแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันตามระเบียบ
อะ ลืมบอกไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหาร
ชาวบ้านบอกว่าบ้านเล็กที่ที่พากันแห่กันไปเนี่ยนะคะ
บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด หมู่สาม ของคุณมงคลจันเพชร
อยู่ในตำบลคำป่าหลายอำเภอเมือง
นี่มาดูกันแบบนี้แล้วก็มาขอโชค
แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าตอนที่ไปดูซากเนี่ย
เห็นลายอะไรบนตัวซากวัวหรือเปล่า
ขนมันขดเป็นเป็นรูปเลขอะไรหรือเปล่า
ที่อำเภอศรีราชาต่อเลยนะคะจังหวัดชนบุรีค่ะ
มืดแบบนี้เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดกลางดึกค่ะ
คุณผู้ชมงูหลามตัวใหญ่มากยาวสักประมาณสี่เมตรค่ะ
เลื้อยโผล่มาที่ท่อระบายน้ำในซอยโรงเป็ด
หน้าบ้านเลขที่ ห้าสิบทับสิบสาม หมู่สอง ตำบลสุรศักดิ์
มันหวังอะไรอะมันมาแบบนี้มันก็มีจุดประสงค์ของมันนะ
หิวเหรอหิวค่ะหิวโซมาเลยนะคะ
เขมือบไก่ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้
งานนี้ร้อนถึงกู้ภัยนะคะก็ต้องช่วยกันจับงูหลามตัวนี้
ใช้ประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญค่ะ
มาจับงูหลามไม่นานนักก็จับได้แล้วยัดใส่กระสอบไปปล่อยในพื้นที่ธรรมชาติ
คุณดูสิสี่เมตรอะ น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ น่ากลัวตัวใหญ่มาก
ส่วนใครในพื้นที่ขอนแก่นยังไม่แน่ใจว่าจะไปประมูลทะเบียนรถ
ซึ่งมันเป็นเลขมหาเห็งดีหรือเปล่า
เรามีข้อมูลมาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะคะ
เพราะว่าขนส่งจังหวัดขอนแก่นเอาป้ายทะเบียนที่เขาเตรียมจะออกประมูล
หมวดขอไข่จอจาน ไปที่หน้าพระธาตุขามแก่น
ตำบลบ้านขามอำเภอเมืองขอนแก่นไปเสริมสิริมงคล
ลักษณะก็เป็นเหมือนการเจิมแล้วก็รับประกันความเห็งเลย
บางคนบอกแล้วยังไงต่อมันจะเห็งจริงหรือเปล่า
แล้วมันหมวดนี่มันมีความหมายยังไงให้ข้อมูลเพิ่มแบบนี้ค่ะ
หมวดขอไข่จอจานสื่อความหมายถึงขุมทรัพย์ล้ำค่าการค้ายิ่งเจริญ
มีทั้งเลขเดี่ยวเลขคู่เลขตองเลขโฟเลขเรียงจำนวนสามร้อยเอ็ดหมายเลข
จะถูกประมูลนะคะสองวันเท่านั้นเองมีโอกาสสองวันนะคะ
กุมภาพันธ์นี้ใครสนใจต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนนะ
ที่สำนักงานขนส่งขอนแก่นนะคะรวมถึงไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานขนส่งสาขา
หรือบางคนไม่ได้ทั้งสองที่เลยไปงานเลยค่ะ สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์นี้ขนส่งขอนแก่นนะคะ
ลงทะเบียนหน้างานคุณมีเงินพอคุณได้